ตอนนี้หลายฝ่ายรวมถึงสื่อมวลชนเองนะคะก็อยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ได้มาร่วมเวทีดีเบตเพื่อโชว์วิสัยทัศน์ทัศนคติต่างนะคะ
แต่ทีนี้ก่อนที่จะมาดีเบตต้องถามว่าท่านทำได้ไหม
ถ้าเกิดว่าตามกฎหมายเนี่ยนะคะเราก็เลยถามไปที่ประธานกรกต.
ประธานกรกตบอกว่าก็ยังนะพรรคพลังประชารัฐไม่เห็นส่งหนังสืออะไรมาถามผมเลย

เราก็เลยไปถามอาจารย์วิศนุเครืองามมือกฎหมายของรัฐบาลคอสชนะคะ
อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคอสชในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของพักพลังประชารัฐ สามารถไปร่วมเวทีดีเบตได้

สามารถไปร่วมเวทีดีเบตได้ไหมทำได้นะ
แต่ต้องระมัดระวังการใช้คำพูดควรพูดเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของตัวเอง
เช่นสิ่งที่เคยทำมาในอดีตสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบัน
หากได้เป็นนายกรัฐมนตรีท่านจะทำอะไรต่อ
แต่ไม่ใช่เป็นการพูดลักษณะไปพูดนโยบายของพักพลังประชารัฐ
เนื่องจากพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ใช่ทั้งผู้สมัคร
หรือสมาชิกของพักพลังประชารัฐ
ทีนี้อีกหนึ่งท่านที่ผู้สื่อข่าวไปถาม
ก็คือคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตบอกว่าตอนนี้เนี่ย
กรกตเองก็ยังเลยนะยังไม่ได้รับหนังสือจากภักดิ์พลังประชารัฐที่ส่งมาสอบถาม
ก็ทราบจากข่าวก็เท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไปดูตามระเบียบการหาเสียง
เนี่ยที่สามารถทำได้เนี่ยก็คือ บุคคลที่อยู่ในบัญชี
รายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคหนึ่งล่ะสองหัวหน้าพรรคการเมือง

ยืนยันด้วยนะคะว่ากรกตไม่ได้เป็นเกราะป้องกันใครนะคะ

บุคคลที่สามารถที่จะดีเบตได้
ในงานดีเบตที่กกตจัดขึ้น
มีสามคนก็คือหนึ่งหัวหน้าพรรคการเมือง

บุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐ
นตรี ครับ ผมพอก่อนได้ไหมครับนะฮะ
คือเราคงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเกาะป้องกันนะครับ
กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งแล้วก็เป็นกลางนะครับ
ไปดูฝากฝั่งคุณศรีสุวรรณจัญญากันหน่อยนะคะ
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยวันนี้บุกกกตค่ะ
ยื่นหนังสือถึงกรกตนะคะ
บอกว่าให้พิจารณาส่งสารรัฐธรรมนุนยุบพักอนาคตใหม่
บอกว่าการที่เว็บไซต์ของพักอนาคตใหม่
เผยแพร่ประวัติของคุณธนทรจึงรุ่งรวงกิจหัวหน้าพัก
ว่าเคยเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสองสมัย
ก็คือตั้งแต่ปี๕๑ถึงปี๕๕
แล้วก็มันคงค้างอยู่ในเว็บไซต์ของพักอะ

ทั้งที่คุณธนทรเองไม่เคยดำรงตำแหน่งนี้
คุณศรีสุวรรณจัญญาบอกว่าลักษณะการกระทำเช่นนี้เนี่ย
มันเป็นการเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ให้เข้าใจผิดเพราะฉะนั้นมีโทษตามมาตรา๑๕
ตามพรปเลือกตั้งสส.
ซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี
ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท

แล้วก็ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งผู้นั้น
ก็คือมีกำหนดอายุ ยี่สิบ ปีด้วยกันนะคะ
เอาล่ะคือเรื่องนี้เนี่ย
จริงก่อนหน้านี้อาจารย์เจก็เคยออกมาพูดแล้วนะ
แล้วก็ขอโทษหัวหน้าพักอนาคตใหม่

คือโทษของถ้าเกิดว่าหลอกลวงจริงเนี่ย
กรณีนี้ไม่ถึงขั้นยุบพักนะมากสุดก็คือ ถอนสิทธิ์การเมืองยี่สิบปี
แต่ก็ต้องติดตามกันต่อด้วยเพราะว่าช่วงนี้ดูเหมือนว่ากกตเองก็จะต้องทำหน้าที่หนักด้วยเหมือนกันแต่